ต่อกันที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานฟีฟ่านะคะ
ก็ยื่นเรื่องไปยังสารกีฬาโลกเพื่อให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปค่ะ
เจ้าชายอารีบินอาฮุเซนแห่งจอแดนนะคะ

จากกำหนดเดิมนะคะที่จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ค้านคำร้องของทีมทนายของเจ้าชายอาลีค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเจ้าชายแห่งจอแดนก็เรียกร้องให้มีมาตรการเข้มงวด
เพื่อความโปร่งใสในการเลือกตั้งนะคะ
แต่ปฏิเสธข้อเสนอที่จะให้เปลี่ยนครูหาลงคะแนนเป็นแบบโปร่งใส
ที่เจ้าชายอารีเป็นผู้จัดหามาให้ค่ะ
ทั้งนี้นะคะสารกีฬาโลกก็จะตัดสินเรื่องการยื่นอุทธรณ์ของเจ้าชายอาลี
ภายในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ส่วนเชโรมชองปานผู้สมัครอีกหนึ่งคนนะคะ
เนื่องจากว่าคนกลุ่มนี้นะคะ